ซอลไทยลีกกันดีกว่านะครับถือว่าเข้มข้นเหมือนกัน
หลังจากที่กลับมาแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยชมบุรีก็กดดันการท่าเรือเมื่อวาน
ด้วยการชนะไปก่อนก็เลยตามเหลือสี่คะแนน
แต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมวันนี้ท่าเรือลงแข่งขัน
ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเป็นคู่แรกของวันนี้ครับ
ถ้าเก็บสามแต้มได้ก็จะกลับไปทิ้งห่างเจ็ดคะแนนเหมือนเดิม
แต่เจอห้องเย็นท่าข้ามซึ่งเป็นทีมใหญ่เหมือนกัน
ก็ถือว่าได้ประตูเร็วครับท่าเรือจังหวะนี้
สตาร์ทเกมมา สามสิบ วินาทีขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ
จากจังหวะตามซ้ำของวัชระไลศรีแล้วก็หนี สองศูนย์
นาทีที่เจ็ด มากอสวินิซิอุสนะครับ
เคลียร์เปลี่ยนจุดให้กับเรอันโกเมส แล้วก็แกะบอลออกมาหลุดครับ
ได้ยิงอีกตามซ้ำอีกแล้วครับวัชระนาทีสิบเอ็ดหนีสามศูนย์
ครับ นาทีที่สิบสามต่อเลยฮะ
แรนโกเมสก็หลุดไปยิงติดเซฟก่อนนะครับ

ไล่ขึ้นมาเร็วครับเริ่มมาสี่สิบเอ็ดวินะครับจากลูกยิงของพรเทพโสนมิตรครับ
แล้วก็ ไล่มาสองต่อสี่นาทีสามสิบ
จังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นอำพลศรีระแก้วครับซัดเข้าไป
แต่ไม่มีสกอร์เพิ่มคุณชนะจบเกมท่าเรือชนะ สี่สอง ครับเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบแปด คะแนน
ก็ยังนำชมบุรีอยู่เจ็ดแต้มเท่าเดิมส่วนห้องเย็นมีสามสิบเจ็ดคะแนนเท่าเดิมอยู่ที่สี่ครับ
วันนี้ยังมีโปรแกรมเหลืออีกสามคู่นะครับที่กำลังแข่งขันกันเลยสุราธานี
และสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับธรรมศาสตร์ยังบลัดนะครับเจอกับกรมทางหลวง
แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็แข่งขันกันอยู่ก็คือราชนาวีเจอกับนนทบุรีนะครับ